ความคืบหน้าเรื่องของคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะครับ
เหนือจากเรื่องของการตามหาหลักฐาน
ในการเชื่อมโยงไปสู่ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุในครั้งนี้
แต่ว่ามันก็มีปัญหาแล้วก็ดราม่าเกิดขึ้น
เรื่องของหลวงปู่เดือนชัย
ที่ก่อนหน้านี้ก็มีการแสดงอิทธิฤทธปฏิหาร
เรื่องของไปเกี่ยวข้องกับน้องชมพู่
แล้วก็มีการไปให้ตัวเลขจนชาวบ้านเขาถูกรางวงรางวัลกันไป
แต่ว่าทางด้านของสำนักพุทธเขาก็บอกว่า
มีมติออกมาให้ออกจากวัดนอกพื้นที่มุกดาหารไป
บรรยากาศที่เห็นเนี่ยก็มีบรรดาลูกศิษย์ลูกหาก็ไปส่งท่านแหละครับ

ตอนทีมข่าวไปถึงเนี่ยพระเดือนชัยหรือว่าหลวงปู่เดือนชัยนะ
กำลังนั่งเทศนาธรรมให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่เดินทางไปกราบไหว้
เพื่อให้กำลังใจเป็นจำนวนมากครับ
จากนั้นเนี่ยที่เขาถืออยู่เนี่ยคือขันห้า
ยกขันห้าขึ้นมากราบขอกรรมาครูบาอาจารย์
แล้วท่านก็เอาหน้าไปแนบ
อยู่ที่ป้ายไวนิวรูปหลวงปู่ฟั่น
ที่เป็นพระอาจารย์เดือนชัยนับถือเป็นครูบาอาจารย์
แล้วท่านก็มีการอ้าปากสายหงสายหัวกันไป
เดี๋ยวคุณผู้ชมคงจะเห็นบรรยากาศนะนักข่าวเราเนี่ยฮะ
ภาพนี้ท่านก็อ้าปากสายหน้าอย่างนี้ครับ
แล้วก็พบว่าเข้าของของพระเดือนชัยเนี่ย
มีการถูกเก็บขึ้นรถกระบะไปสักสามสี่คันเป็นที่เรียบร้อยนี่
มีเก้าอี้มีข้าวของของท่านนะครับ
ทีนี้มันมีช่วงหนึ่งคุณผู้ชมทีมข่าวของเราคุณติ
ครับคุณกิติศักดิ์เนี่ยก็ไปเก็บภาพมาให้
ไปถามท่านเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้น

เมื่อวานนะมีทางสำนักพุทธเองพร้อมกับผู้ใหญ่บ้าน
เดินทางเข้ามาเอาเอกสารมาให้เซ็น
แต่ท่านก็ไม่เซ็นนะฮะผู้ใหญ่บ้านก็เลยเซ็นให้
แล้วพอถามถึงความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นนะ

ท่านพูดไปท่านก็น้ำตาคลอไปเหมือนจะร้องไห้ไป
แต่เชื่อว่าสาเหตุที่ต้องออกจากพื้นที่เพราะท่านถูกกันแกล้ง
นะจากพระสงฆ์ด้วยกันอิจฉาท่านลูกศิษย์เยอะ

แต่ท่านก็ยอมรับในคำสั่งที่ออกมานะฮะ แต่ไม่ตายง่ายนะจะอยู่นานอยู่ พ่อฉันเป็นแบบนี้ฉันเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาท่านถอยลูกศิษย์ลูกหามา ฉันไปนี่ไปด้วยศีลด้วย
ทำฉันไม่ได้ฉันบอกแล้วบอกใส่ไมค์บอกทุกคนเลยฉันไม่ได้อยากไปอวดเด่นอวดดังอะไร แม้แต่ชาวบ้านนี้ ไม่เคยรู้จักกันเลย

ครอบครัวเขาอยู่ยังไงฉันไม่รู้

พระต้องออกบิณฑบาตเลี้ยงชีพ
นี่ฮะน้ำตาคลอเลยอะครับ ค่ะ
จากนั้นหลังจากที่คุยกันกับนักข่าวเราเสร็จ
ท่านก็มีการสวดมนต์เจริญพรล่ำราลูกศิษย์
คุณผู้ชมเชื่อไหมระหว่างท่านสวดมนต์อยู่นะ
ศิษย์บางคนที่กำลังนั่งสวดมนต์อยู่

จากเป็นผู้หญิงอายุเยอะแล้วเนี่ย

แล้วเสียงที่พูดเนี่ยกลายเป็นเสียงเด็กอะครับ
แล้วก็พูดจาหกหนึ่งสี่ออกมาซ้ำ

หนูไม่อยากให้พระอาจารย์ออกจากพื้นที่ไปอะไรแบบนี้

ถูกต้องแล้วเสียงก็เปลี่ยนกลายเป็นเสียงเด็กนะ

จูปาปูตีกูปาปาจูค่ะอาปูปาจูตีตาค่ะ จะไปกับพ่อหนูจะไปกับพ่อ

ให้แก่การ ทั้งสอง ที่เป็น อดีต ดี หนูเป็นใครลูก
หนูเป็นใครครับ ปฏิบัติชาติและ

กินน้ำเหรอ โชเละโชเละ โชเละคืออะไรครับ พระพิฆเนศภาคเด็ก โชเละคือพระพิฆเนศ
ผู้หญิงคนนี้นะสภาพน้ำตาไหล
ปากคือแบบจู๋เหมือนทำท่าเหมือนดูดอะไรบางอย่าง
ผู้สื่อข่าวเราก็พยายามจะจับใจความนะคะ

สัมภาษณ์ไปก็เลยเอาทำตามไปด้วยนะฮะเนี่ยก็เป็นนักข่าวเราเก็บภาพมา
หนูที่อยู่ในร่างของผู้หญิงคนนี้นะเขาพูดมาเป็นเสียงเด็กบอกว่า
หนูเนี่ยคือพระพิคเนตในภาพของเด็ก
แล้วเขาถามว่าไอ้ปากจูทำอะไรก็บอกว่าหนูดูดน้ำแดงอยู่
สักพักหนึ่งเธอก็เหมือนอะไรที่เข้าอยู่ก็ออกไป
เธอก็ล้มลงไปนอนเหมือนองค์ออกจากร่างไปแล้วอะครับ
ผู้หญิงคนนี้จริงๆแล้วคือเธอคือนางนัชวัน พัวพันธ์หรือว่าคุณแมวคุณเหมียวนะฮะ เนี่ยจังหวะนี้คือล่วงไปแล้วเหมือนเหมือนออกจากร่างไปแล้ว นะฮะ เธอเป็นชาวกาฬสินธุ์นักข่าวก็ถามต่อพี่เหมียวเมื่อกี้จำได้ไหม อืม ค่ะ ร่วมไปเลยค่ะ เออ

จำได้ครั้งสุดท้ายคือพี่นั่งอธิษฐานขอพรอยู่ตรงนี้
แล้วหลังจากนั้นคือจำภาพไม่ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
อันนี้เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็แปลก
คุณผู้ชมก็ดูเอาแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะฮะ

ทะเบียนรถที่ท่านขึ้นไปคือขอไข่งองูหนึ่งห้าหนึ่งหกขอนแก่นก็จอดรออยู่แล้วนี่ท่านก็
ให้ของเสร็จท่านก็ออกไป
นักข่าวเราก็เดินตามไปส่งท่านไป

ภาพนี้ฮะหมุนตัวสามรอบ

ซึ่งจะเป็นสำนักสงฆ์แห่งใหม่ที่ท่าน
จะสร้างขึ้นมานะฮะ
ก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวตลอดทางแล้วครับ

ชาวบ้านก็เดินทางมามีมาจากอุบล

หลวงปู่เดือนชัยทำพิธีเพื่ออยากจะให้ขายได้

อะไรบางอย่างไปในกระดาษนั้น

ผู้หญิงคนที่เอาโฉนดมาให้ท่านเขียน
โอ้โหผู้หญิงคนนั้นแบบร้องอุทานตกใจเลย
ที่ ครับ เลขอะไร เลขอะไรครับแม่ สามตัว ตีเงียบเลยนะ สี่ห้าเจ็ด ครับ อ่า
พี่ติเงียบนะฮะแต่เราได้ยินแล้ว
เพราะว่าพี่เขาพูดมาแล้วเรียบร้อย ได้ยินกันทั้งประเทศแล้วค่ะ
เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกศิษย์แล้วก็พระอาจารย์เดือนชัย
ส่วนพระอาจารย์เดือนเดือนผู้สื่อข่าวเรา
ลงพื้นที่ไปเลยนะคะตามไป
ตามไปที่บ้านเหล่าหลวงในตำบลวังทอง

คือเดินทางไปที่สำนักสงฆ์พระเดือนชัย
ที่สร้างอยู่ในสวนยางพาราที่เนี่ยค่ะ
อยู่ท้ายหมู่บ้านในเนื้อที่เนี่ยประมาณสิบไร่
คล้ายทรงโมเดิร์นแต่ว่ายังสร้างไม่เสร็จ

มีการลงยันอัคระข้างในเนี่ย
เป็นรูปหัวใจติดปีก คาดว่าเป็นยันค่ะ
ที่พระเดือนชัยเนี่ยเขียนเอาไว้
แล้วก็ได้ไปเจออีกค่ะไปเจอกับนายบุญธอม
เป็นเพื่อนสนิทของพระเดือนชัย
บอกค่ะว่าตัวเขาและพระเดือนชัยเนี่ยเรียนชั้นประถมมาด้วยกัน
ชื่อเดิมเนี่ยนะคะพระเดือนชัยก็คือนายหนูเดือนสร้างสุระ
เดิมเนี่ยเป็นคนขี้เหล้า รักความสนุกแต่ไม่ใช่อันทภาณ
ส่วนการบวชนั้นนับครั้งไม่ได้
เพราะพระเดือนชัยจะบวชแล้วศึกอยู่อย่างนี้เป็นประจำ

ว่าถ้าศึกออกมาจะเป็นโยมไม่มีเงิน
แต่หากบวชเป็นพระจะมีเงิน
ส่วนเรื่องใบ้หวยเคยไปหาหวยกับพระเดือนชัยเหมือนกัน
แต่ก็ไม่เคยถูกสักครั้งเดียว
แล้วก็ยังเคยถามพระเดือนชัยไปด้วยว่าทำไมไม่เคยเห็นบินทบาทเลย
พระเดือนชัยเคยบอกค่ะ ว่าการ กินอยู่ ไม่ยากไม่ยอมจริงๆระดับตัวเองก็ไม่ยอม
บอกกับเพื่อน สั่งออนไลน์ สั่งออนไลน์อะนะ
อันนี้เป็นคำพูดของเพื่อนที่เล่าให้ฟังนะคะ
ส่วนเรื่องอิทธิฤทธปฏิหารไม่เคยเจอ
เจอแต่ทำอิทธิฤทธิ์ทำลายข้าวของพัง
ซึ่งเป็นบ้านของน้องชายเข้าใจว่าคงเมา ครับ
ส่วนจะมาอยู่ที่บ้านสำนักสงฆ์ที่กำลังสร้างก็แล้วแต่
ชาวบ้านคงไม่ห้ามเพราะชาวบ้านไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยนะคะ
ซึ่งหลวงปู่เดือนชัยเนี่ยก็เดินก็ไปถึงสำนักสงฆ์ที่บ้านเกิด
ที่บ้านเหล่าหลวงใต้ในตำบลวังทองอำเภอบ้านดุงในจังหวัดอุดรธานีเรียบร้อยแล้ว

พอไปถึงที่สำนักงานในที่ดินสวนยางพาราที่นี่ค่ะ
ซึ่งเป็นสวนของตัวเองเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
คือมีรถตำรวจนำขบวนมาด้วยนะคะ
ช่วงเช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่สำนักสงฆ์ของหลวงปู่เดือนชัย
พบว่าหลวงปู่กำลังพักผ่อนอยู่ภายในกุฏิ
ก็มีลูกศิษย์ทั้งชายทั้งหญิงในประมาณยี่สิบคนรอบกุฏิ
เมื่อลูกศิษย์เห็นค่ะเห็นนักข่าว
แสดงความไม่พอใจบอกว่าไม่อนุญาตให้ทำข่าว
ขอให้ออกจากพื้นที่ไปก่อนขอให้หลวง ปู่นั้นอยู่อย่างสงบ อืม
ส่วนหลวงปู่เองก็ยังคงเก็บตัวเงียบอยู่นะคะ
ส่วนเรื่องของความคืบหน้าทางคดีมาดูกันหน่อย
ตำรวจยืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ว่าคดีน้องชมพู่คืบหน้าไปมาก
แต่คงไม่สามารถระบุตัวเลขได้นะคะ
ว่าจะรู้ตัวคนร้ายได้วันไหน
ขณะที่ชุดสืบสวนลงพื้นที่เก็บหลักฐานต่าง
ที่ยังคงสงสัยเพื่อคลี่คลายคดี
มีการไปเก็บหลักฐานจากบ้านหลายหลัง
โดยได้เชิญนายชาญตาของน้องชมพู่
นายนารินหรือกะแตนางสาวสายฝนน้าของน้องชมพู่
และนางสมพรหลาโพหรือว่าป้าแตนของน้องชมพู่

ที่สถานีตำรวจภูทรกกตูม
รวมถึงสอบปากคำพยานเด็กในหมู่บ้านกกอกด้วย